แต่เวลาคุณถูกรางวัลเนี่ยคุณคิดถึงอะไร?
คิดถึงหลายคนก็คิดถึงนู่นคิดถึงนี่

พูดถึงครูปรีชาไปดูซิเขาว่ากันว่าครูปรีชาถูกรางวัลค่ะ
ดิฉันไม่ได้ล้อเล่นนะ จริง
แต่ดิฉันก็รู้สึกว่าเราควรจะอ่านข่าวอันนี้ออกไป
เล่าให้ฟังหน่อยเพราะเนี่ยของครูปีชาจริง

ครูปรีชาไคร่ครวน ค่ะในโลกออนไลน์เขาแชร์ภาพของครูปรีชา
ถือลอตเตอรี่ใบนี้เป็นลอตเตอรี่ชุดสิบห้าใบ
หมายเลขคุณผู้ชมดูไปพร้อมกันนะ
นี่ค่ะสิบห้าใบ
งวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองงวดเมื่อวานนี้แหละ
ซึ่งมันตรงกับรางวัลเลขท้ายสามตัว

แปดสามศูนย์ โอ้โหครูปรีชารอยยิ้มนี่ดูโอ้โหพิมพ์ใจนะมีความสุขนะคุณนะ
ครูปรีชาก็เล่าให้ฟังว่าคือครูเนี่ยซื้อตามหมายเลขสามศูนย์เนี่ยมาตลอดเลย

ที่เขาบอกว่าเครื่องบินขัดข้องอะค่ะ
ตอนที่ไปตรวจราชการที่เกาะสมุยสุราธานี
ผลสลากินแบ่งรัฐบาลมาเฮ้ยถูกรางวัลเลขท้ายสามตัวสิบห้าใบ

หกหมื่นบาท
ครูปีชาถูกลอตเตอรี่เป็นของตัวเอง
อันที่ยืนยันว่าเป็นของเป็นของครูปีชา
เป็นเลขท้ายสามตัวชุดสิบห้าใบ
ส่วนที่เขาว่ากันมาก่อนหน้านี้ ไม่เกี่ยว
แต่ไอ้งวดนี้ครูปีชาน่ะถูกจริง
ถูกจริงอันนี้ครูไม่ได้ออกมาพูดอะไรครูถ่ายรูปแล้ว
ถือแล้วนะครูก็ยินดีด้วย
มันเป็นเลขท้ายสามตัวแต่ว่าถูกกันเป็นชุดก็หูได้ไปหกหมื่นอะ
ดิฉันก็พลาดไปเหมือนกันนะสามศูนย์เนี่ยเจ็บดิฉันเจ็บมากเลยเลขเนี้ย ผมว่าแล้วคุณต้องพูดเรื่องนี้ เจ็บฉันจะไม่
พูดแล้วเหนื่อย น้องใบตองเขาลุ้นเลขนี้อยู่
เขาก็ซื้อมาเหมือนกันแหละแต่มันพลาดไปนิดนึง
บอกเลยดิฉันซื้อเลขท้ายสามตัวสามสามศูนย์ ค่ะ มันเป็นเรื่องของดวงชะตาคุณผู้ชมแล้วก็

เพราะว่าถ้าเกิดเราผิดหวังขึ้นมา
แล้วก็ต้องหาสิ่งที่มาจันโลงจิตใจ